มีมีหนึ่งเรื่องมีหนึ่งราวที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
ฟังแล้วภาวะแน่นอน

เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่
สัตว์ที่เป็นสัตว์ที่ดุร้าย
แล้วเป็นสัตว์ที่ต้องพึงระวังเอาไว้ในช่วงหน้าฝน
มันเข้ามาในบ้านหลังนี้
มาทีมากัน

มันมายังไง งองอนะ เอาไปดูกันหน่อยครับ
คุณพระช่วยกล้วยทอดแล้ว ดูแล้วขนลุกขนพองไหมล่
โอ้โห บ้านเลขที่นี้เลยครับ สิบสามทับสี่ หมู่สามตำบลอ่างคีรี
อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี นี่มานั่งคุยกันหน้าบ้านชิวๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ จ้า
ยังไงเข้าบ้านไม่ได้ แล้วมันมีใครเข้าไปล่ะคะ
มีตัวอื่นอยู่ในบ้านแล้ว ก็อย่างที่บอกอะไปเจอกับงู
งูบุกบ้านไม่ได้มาตัวเดียวมันชวนเพื่อนมาเหรอ
ทำไมมันมาคู่อะคุณ มาเป็นคู่หูดูโอ
กลัวเหงาเนอะ เออ มาตั้งสองตัว เรียกกู้ภัยมาแทบไม่ทันเลยทีเดียว โอ้ดำ
แต่ต้องยอมรับว่าพี่กู้ภัยที่นี่เขามาไวมาก
เขามาจับปุ๊บจับปั๊บแล้วก็พางูมันออกไปข้างนอกทันที
เพราะว่าในบ้านค่อนข้างจะมีของเยอะเฟอร์นิเจอร์เขาเยอะไง
มันไม่อำนวยให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยในการจับงู
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องลากออกไปในพื้นที่โล่ง
ดู เห็นไงดูไปแล้วก็หวาดเสียวเอ้าแต่ในจังหวะที่กู้ภัยเขากำลังจะจับงู
เกิดอะไรขึ้น แหมระดับเทพเขาก็ต้องมีพลาดเหมือนกัน
เอาไปลองดูว่าเขาเจอกับงูแล้วเป็นยังไง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นนี่คุณเนี่ยตกใจหมด โอ้ย ไหนงู
อุ้ย ลงไปนอนกองกับพื้น
สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราศยังรู้พัง
กู้ภัยก็นั่นแหละค่ะนั่งลงไปกับพื้นเลย
กู้ภัยเขาตกใจแบบนี้ไอ้คนข้างหลังที่ถ่ายอยู่ก็ตกใจเหมือนกัน

เอ้า คือ บอกให้ฟังแล้วกันการเจองูสองตัวนี้มันมีงูอะไรบ้าง โอ้ โห ค่ะ
ตัวหนึ่งเป็นงูสิงดง ตัวดำ ดำดำเหรอ
หน่อยจะตัวไม่ใหญ่เท่ากับอีกตัวหนึ่ง เรียกว่าเป็นสิทธิ์ผู้พี่แล้วกัน
ผู้พี่ของมันนั่นก็คืองูจงอาง

งูจงอางขนาดใหญ่ ยาวกว่าสี่เมตร หนักกว่ายี่สิบกิโลกรัมเขาว่ากันแบบนั้นเนี่ย โอ๊ย
เพราะฉะนั้นเราทำยังไงกันดี ไปจับเจ้าสิงดงก่อน นี่
ง่ายสบายตัว นี้คือกู้ภัยเขาอาจจะทำง่ายอันนี้ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ค่ะ
มันไปหลบอยู่ตรงผ้าม่านตรงนั้น รางม่านแถวนั้นอะ
ก็ไปดึงมันออกมาเขามีวิธีการในการจับ
จับปุ๊บออกมา ออกได้เลยอะง่ายหน่อยตัวนี้ ค่ะ ตัวตัวนี้จับง่ายครับ
ส่วนอีกตัวหนึ่งโอ้โห งูจงอาง จงอาง
ไอ้ตัวนี้แหละงานเข้าเลยบอกให้ จับยากหน่อยเนี่ย
ในช่วงของการจับเจ้างูสิงนะ อ่าส่วนงูจงอาง ได้เวลาแล้ว
งูจงอางมันไปซ่อนอยู่ตรง หลืบตรงมุม ใจเย็นใจเย็น
เข้ามุมไป คือเขาจะจับมันตรงในบ้านเลย
แต่พี่คนนี้เขามีฝีมือในการจับเจ้างูจงอาง

จับในบ้านไม่มันจับไม่ได้

มันเกะกะคือของเขาเยอะ
เฟอร์นิเจอร์มันเต็มไปหมด

ชว์ให้ดูหน่อยไหม นี่ โชว์งู
การเป่าปี่ ไม่ใช่ดิ จับด้วยมือเปล่าเหล่าบรรดาเจ้าของบ้าน ไม่มี
ชอบคุณป้าคุณ คุณป้ายืนเลยนั่งไม่ติด คุณป้านั่ง ดีนะแล้วจับด้วยมือเปล่าแบบนี้ โอ้โห สิโรราบเลยทัน เชี่ยวชาญมากเลย
ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดา
จับปุ๊บจับปั๊บนี่แล้วเอามาต่อกัน

เสร็จแล้วก็นำไปปล่อยสู่
ธรรมชาติด้วยการเอาไปไว้ในกระสอบก่อนมัดปากถุงให้ดี
แล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเจ้างูสองตัวนี้ก็กลับคืนสู่ที่ของมันไป
ส่วนเจ้าของบ้านก็กลับคืนสู่บ้านของเขา

เล่าให้ฟังนิดนึงเพราะว่าตอนที่เจ้าของบ้านเขาเจองูเนี่ยนะ

เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขาหลับอยู่เขากำลังหลับอยู่สบายเลย นอนอยู่
แล้วทีนี้เขาได้ยินเสียงกุ๊กแก๊กแบบมันมือเหมียดอะไรเลื้อยอยู่
แล้วคุณเชื่อไหม มันเลื้อยอยู่ตรงไหน มันเลื้อยอยู่ใกล้ๆหัว ใช่ ยังไง ตรงไหนคะ ผ่านหัวไปเหรอ
มันเลื้อยอยู่ตรงหัว
วิ่งไปหน้าบ้าน ตกใจ เออ
นึกขึ้นได้เอ้าไม่ได้เอามือถือมา

มาปะกับงูอีกทีว้ายแต่จะเจองูสองตัว

สวัสดีจ้ะคุณงูไม่ใช่สิ
หยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็โทรหากู้ภัยเข้ามาจับ

คุณคิดสภาพคนที่เจออะไรที่มันตกใจ

เขาบอกว่าไฟไหม้ยังยกตู้เย็นแบกตู้เย็นออกมาได้
อันนี้เข้าไปตกใจเจองูหยิบงูมากดโทรหากู้ภัย
หยิบโทรศัพท์ ยุ่งเลย แซวเล่นแซวเล่นไม่ได้แบบนั้น
แต่ลักษณะมันเป็นธรรมชาติของงูอยู่แล้ว
งูจงอางมันเป็นงูกินงู
แล้วการที่มันมาเป็นสองตัวมันไม่ได้เป็นคู่ซี

มันไม่ได้ควงแขนกันมาแล้วเข้าไปในบ้านหลังนี้
คืองูจงอางมันคงจะไล่กินเจ้างูสิง
แล้วก็เข้ามาในบ้าน ถูกต้อง
สิงก็กล่าวว่าหลบในที่ปลอดภัย
ก็ไม่ปลอดภัยไงก็ต้องถูก
คนจับได้อยู่ดีกลับไปอยู่ที่ของตัวเองดีกว่า

คุณเขามีวิธีในการจับงูแบบที่เขาได้รับการฝึกฝนมาแล้ว

ถ้าคุณผู้ชมเจองูแบบนี้ในบ้านแนะนำเลยทำอย่างที่บอก
คือวิ่งออกนอกบ้าน แล้วก็ขังงูไว้ในบ้าน
ตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาดีที่สุดนะครับ
ที่สุดนะคะยังไงช่วงนี้ก็สังเกตสังกากันให้ดีแล้วกันนะจ๊ะ